พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ มีชาวบ้านเนี่ยเขาไปหาปลา
ปรากฏว่าอ้าวมีรถจมอยู่ในคลองจมอยู่ในน้ำ
พอเจ้าหน้าที่ดึงรถขึ้นมาเปิดดูในรถมีคนเสียชีวิตอยู่ในรถนะคะ
เป็นชายหนุ่มที่ทำงานบริษัทประกันภัยค่ะจากการตรวจสอบแล้วเนี่ยถูกยิง
แล้วลักษณะคล้ายกับพอยิงแล้วนำตัวไปอยู่ในรถแล้วก็เข็นรถให้จมลงไปในน้ำนะคะเนี่ยค่ะ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ช่วยกันดึงรถที่จมน้ำอยู่ในคลองยางหมู่สิบสองบ้านวังครุฑตำบลวังทอง
ภายในรถมีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนเป็นผู้ชายนะคะ ชื่อว่านายณัฐวุฒิบาทชารีอายุ สามสิบแปด ปี
เป็นพนักงานสำรวจอุบัติเหตุภูมิภาคบริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดมหาชนสาขาพิษณุโลก
สภาพศพใส่เสื้อเชิดแขนยาวสีดำกางเกงขายาวสีดำมีบาดแผลถูกยิงค่ะ
ด้วยปืนไม่รู้ขนาดนะคะถูกยิงที่แก้มขวาสองรูและศีรษะอีกสี่รูกระสุนทะลุทั้งหกนัด
น่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสี่วัน
นายนัทธวุฒิผู้เสียชีวิตคนนี้เนี่ยจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ทางบริษัทที่นายณัฐวุฒิทำงานด้วย
เขาแจ้งความเอาไว้แล้วนะที่สภ.วังทองตั้งแต่สามธันวาคมว่าหายตัวไป
ขาดการติดต่อกับบริษัทไป สองสาม วันแล้วบริษัทเขาเลยไปแจ้งความว่าไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
หายตัวไปแบบนี้ก็แจ้งความเอาไว้ก่อนในเบื้องต้นแล้วหลังจากนั้นเนี่ย
แล้วก็เจอว่าสัญญาณมันไปอยู่ที่บ้านวังครุฑตำบลวังทองอำเภอวังทอง
ก็เลยไปแจ้งกับตำรวจ ส่วนตำรวจก็ได้รับแจ้งจากชาวบ้านที่ไปหาปลานะคะ
บอกว่าไปหาปลาอยู่ในคลองแล้วเจอรถจมอยู่ในคลอง
ก็เลยเบื้องต้นตำรวจแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเนี่ยเขาไปดึงรถออกมาแบบนี้ค่ะ
คาดว่านายนัทธวุฒิคนนี้เนี่ยน่าจะถูกคนร้าย
นำตัวมาเจรจามาพูดคุยที่ริมคลองแห่งนี้
ซึ่งริมคลองนี้อยู่ห่างจากถนนหลักสายวังทองสักเหล็กประมาณสักสองร้อยเมตรนะคะ
เหมือนกับว่ามาเจรจามาคุยกันแต่ไม่น่าจะตกลงกันได้
น่าจะมีการต่อสู้กันเพราะว่าที่ริมคลองที่จุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะ
ตำรวจเขาเจอพระเจอไฟแชคตกอยู่ไม่รู้ว่าเป็นของใคร
ตกอยู่ในพงหญ้าก็เลยคาดว่าน่าจะมีการต่อสู้กันก่อน
ทำให้ทรัพย์สินเนี่ยตกหล่นอยู่ที่พื้นนะคะ
ก่อนที่คนร้ายก็จะยิงนายนัทธวุฒิหลังจากนั้นก็นำศพใส่รถ
แล้วก็เข็นรถให้ตกลงไปในคลองน่าจะเป็นการอำพรางคดี
แล้วคนร้ายก็หลบหนีไปตำรวจสันนิษฐานเอาไว้แบบนี้ในเบื้องต้นค่ะ
ซึ่งตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งสืบสวนสอบสวนเพื่อคลี่คลายคดี
และติดตามจับกลุ่มคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ